ความรู้สึกมันจะหล่นหน่อย
เพราะว่าข่าวของผมเนี่ยยอดของตัวประกันเพิ่ม

ตอนนี้ยอดอยู่ที่สิบหกคนนะแรงงานไทย

คุณผู้ชมไปดูนะฮะภาพชุดนี้คือภาพอะไร
เป็นภาพที่นะครับถูกปล่อยออกมาจากกลุ่มฮามาสนะ
หลังจากพวกเขาจับแรงงานไทยไปเป็นตัวประกันจนถึงขณะนี้
ผ่านไปเจ็ดวันแล้วมีรายชื่อแรงงานที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันตอน
เดี๋ยวรายชื่อจะปรากฏที่หน้าจอ
ไม่ว่าจะเป็นคุณนัทพรคุณอนุชาคุณพงธร
คุณคมกริจคุณเกียรติศักดิ์คุณมณีนะครับคุณนัทถาวรี
คุณบุญถมนะครับซึ่งสองชื่อหลังเป็นสามีภรรยากันด้วย
ไปทำงานด้วยกันนะครับรวมถึงอีกสี่คนยังไม่ทราบชื่อ
ทั้งสิบหกคนตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมแต่ผมยังมีความหวัง
ยังมีความหวังเหมือนที่เราแบบอ่านข่าวแล้วเจอ
ว่าไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะครับ
นางทองคูณอ่อนแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้แม่ใครอะแม่
แม่คุณตั้มคุณตั้มนัทพรอ่อนแก้วนะครับเล่าบอกว่า
ตั้มเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะคือพ่อเนี่ยก็เคยไปทำงานอิสราเอลนะครับ
แล้วกลับมากลับมาเป็นเบาหวานต้องตัดนิ้วเท้าจนไม่สามารถทำงานได้
ตั้มก็เลยไม่เป็นไรพ่อตั้มรับช่วงต่อเองขึ้นเป็นเสาหลัก
แทนครอบครัวไปทำงานอิสราเอลจะหารายได้ส่งกลับมา
แต่หลังจากเกิดเหตุครับยังติดต่อลูกไม่ได้แม่เป็นห่วงเหลือเกิน
วิงวอนต่อพระธาตุพนมคุ้มครองลูกให้ปลอดภัยครับ
เขายังหลับก็ได้เนอะมันมันไหวพูดนะ อืมมาเห็นสภาพลูกแล้วแบบ
คุยกันตอนสามทุ่มกลางคืนผู้เป็นแม่ก็ธรรมดาเนาะตั้งใจบ่ได้นะ
ว่าหน่วยงานทั้งหลายแล้วก็ช่วยแน่ ติดตามให้แน่นะ ให้ลูกปลอดภัย
ก็วอนเพิ่นนั่นแหละหลวงปู่อ้วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะก็ปกปักรักษาให้ลูกให้ปลอดภัย
มาหาแม่
ขณะที่ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของนายนิติกรแซ่ว่าอายุ ยี่สิบหก ปีชาวม้งนะครับที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะดอม นะเป็นอีกคนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันขณะนี้พ่อแม่ลูกสองขวบแล้วก็เมียทุกข์ใจเนี่ยครับคุณผู้ชมทุกข์ใจนะครับทำอะไรได้ทำพอืมึ่งทางใจทางไหนได้พึ่งนะครับนี่แหละครับเป็นทุกข์ใจอย่างมากนะครับเพราะ แม่เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาคุณผู้ชมนะครับครับอืมค่ะ
นี่จุดธูปนะครับไหว้ฟ้าดินขอให้ช่วยคุ้มครองลูกชายให้ปลอดภัยนั่นคือนะครับหลากหลายอารมณ์ทั้งคนกลับมาแล้วปลอดภัย คน่ ที่อยู่ที่นั่นเล่าถึงความยากลำบากต้อง ต่อสู้กับกลุ่มฮามา สนะครับส่วนอันนี้ก็คือยังไม่รู้ชะตากรรมว่า ญาติของเขาที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล เป็นตายร้ใช อืมค่ะครับโอ้โห ค่ะ ใช่ก็คือยอดตัวประกันอย่างที่พี่เบิร์ตบอกคือตอนนี้สรุปจากสิบสี่บวกอีกสองเป็นสิบหกใช่ไหมยอดคนตายก็ายดีอย่างไร ครับใช่
๒๑แต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้ฟังรายชื่อที่พี่เบิร์ดพูดว่าเป็นสามีภรรยากันสองคนนั้นน่ะแม่ของผู้หญิงเนี่ยนะคะบอกว่าพอเห็นคลิปที่ลูกสาวถูกจับเป็นตัวประกันอ่ะร้องห่มร้องไห้แม่ทำใจไม่ได้ค่ะ

เนี่ยคุณแม่นะคุณแม่บุญญารินศรีจันทร์ร้องไห้ตลอดเลย
เพราะว่าพอเห็นคลิปของลูกสาวลูกสาวของคุณแม่ก็คือคุณโย
นัทถาวรีมูลกันนะคะอายุสามสิบห้าปีถูกจับไปเป็นตัวประกัน
คือทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกเขยลูกเขยคือนายบุญถมพันคล้อง
อายุสี่สิบห้าปีน่ะคุณผู้ชมภาพนี้ค่ะ
ตอนนั้นเขากำลังจะปั่นจักรยานไปทำงาน
แล้วจนตอนนี้ไม่รู้เลยว่าลูกสาวและลูกเขยเป็นยังไงบ้าง
แม่ไม่กล้าดูคลิปเลยนะแม่ไม่อยากเห็นน่ะ
มาคืนวันพุธเพื่อนสนิทของลูกเขย
เขาส่งคลิปมามาให้ดูแล้วเห็นว่า
อ้าวคนที่ใส่เสื้อสีขาวในคลิปนี่นี่ลูกแม่นี่
นอนขดอยู่ที่ในรถพ่วงท้ายรถไถ
แล้วเพื่อนของลูกเขยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเช้าวันนั้นโยกับบุญถม
บุญถมก็คือสามีลูกเขยนะคะ

แล้วก็ถูกกลุ่มฮามาสปล้นเอารถ

ไม่รู้เหมือนกันนะแม่ว่าจับตัวไปที่ไหน
เพื่อนแรงงานบอกว่า บุญถมลูกเขยแม่ถูกยิงตายแล้วอะ
ยังไม่กล้าบอกญาติญาติด้วยเพราะว่า
เอาจริงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นเป็นศพก็เลย

แม่บอกว่าสิ่งที่แม่ทำได้อย่างเดียวเลยตอนนี้
คือทำบุญค่ะแล้วก็บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่เลย
คุ้มครองลูกสาวแม่ให้ปลอดภัย

จริงแล้วเนี่ยจะครบสัญญาแล้วนะ
เอาแม่โยลูกสาวแม่นี่ครบสัญญาเมื่อไหร่นะคะ
อีกเจ็ดเดือนเองอีกเจ็ดเดือนจะได้กลับบ้านแล้ว
แม่ขอนะแม่ขอให้ทั้งบุญถมลูกเขย
แล้วก็โยลูกสาวแม่เนี่ยกลับมาเมืองไทยได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เคยคิดถึงใครมากไหมคุณผู้ชม
เราจะดูสิ่งที่แทนเขารูปหรือคลิปวิดีโอ
วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก
ครอบครัวนี้มีสิ่งนี้ไว้ดูวนแล้ววนอีก
เป็นคลิปตอนที่ คุณคมกริจชมบัวเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
เขาไปซื้อของไปตลาดกับเพื่อนแรงงาน อ่า

ที่ต้องดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเป็นคลิปสุดท้าย
ที่คุณคมกริจชมบัวเขาถ่ายไว้ครับ

วันแรกเลยที่ฮามาสเปิดฉากโจมตี
แล้วเขาถูกจับไปเป็นตัวประกันครับ
คมกริจชมบัวอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ซ้ายสุดเลยนะคุณคมกริตเนี่ย
ครอบครัวก็ยังรออยู่รอการติดต่อจากคมกริจอยู่
โดยเฉพาะคุณพ่อสุนันพ่อของคุณคมกริต
พยายามวิดีโอคอลหาลูกชายแม้จะรู้นะว่า
โทรไปกี่ครั้งก็เหมือนเดิมครับติดต่อไม่ได้ครับไม่มีใครรับ
พ่อสุนันบอกว่าพ่อยังเชื่อนะว่าลูกคมกริจเนี่ยปลอดภัย
แต่มันผ่านมาจนวันนี้คุณผู้ชมฮะสิบสอง สิบสามแล้วนี่
วันนี้สิบสามตุลาคมแล้ว พ่อเผื่อใจไว้ส่วนหนึ่งว่า ครับ
แม่ไม่มีข่าวอะไรมาเลยอะไม่มีข่าวคราวจากลูกคมกริตเลย
แล้วก็ไม่มีข่าวการช่วยเหลือตัวประกันด้วย
ส่วนคุณแม่ล่ะคุณแม่พรทิพย์ยืนยันว่าแม่ยังไม่หมดหวังนะ
ลูกแม่เนี่ยคมกริตเนี่ยเป็นคนดีแม่เชื่อว่าบารมีพระคุณเจ้าจะคุ้มครองครับ
ความจริงๆนี่คิดว่าลูกจะมากลับครับ
เราก็ทำใจไปด้วยใช่ไหม ทำใจว่ายังไงนะ ครับ ใจว่าถ้า
จะทำยังไงต่อไปถ้าลูกถ้าลูกไม่ได้กลับมาจริงจะทำเผื่อไว้ด้วย
ช่วยไปดูลูกดูแลลูกให้ปลอดภัย
เรามีความหวังไหมตอนนี้ เราเชื่อลูกเรายังไงนะ มี
ไม่เชื่อว่าลูกลูกแม่ลูกแม่คนดีต้อง ไม่มีความหวังว่าลูกต้องมา
พวกเราก็จะสู้ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะ

ครอบครัวเนี่ยย้ำว่าขอฝากถึงทางการไทยให้เร่งติดตามข่าว

แล้วก็ให้รายงานความคืบหน้ามาบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย
คือคนรอเขาก็อยากรู้อัปเดตหน่อย
อยากรู้ความคืบหน้าว่าลูกเขาคมกริจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ